เอาส่วนเราที่ รอฉีดวัคซีนกันต่อไปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
หรือว่าท่านที่ติดโควิดตอนนี้สิ่งที่ถามหากันก็คือฟ้าทลายโจร
ใช่ค่ะ แต่วันสองวันนี้มันมีข่าวบอกว่า
ฟ้าทลายโจรตกลงเนี่ยไม่ได้ผลเหรอ
มีข่าวว่านักวิจัยที่เขาวิจัยทางด้านนี้เนี่ย
เอาฟ้าทลายโจรมาทานเพื่อรักษาหรือว่าบรรเทาเรื่องของโควิดป้องกันโควิดเนี่ย
ขอถอนนิพนธ์ต้นฉบับที่รอตีพิมพ์กลับคืนจากทางวารสาร
เพราะว่ากลุ่มตัวอย่างของการตรวจสอบทำวิจัยแบบสุ่มแบบเปรียบเทียบเนี่ย
สรุปผลว่าฟ้าทลายโจรใช้รักษาโควิด
แล้วมันยังไม่มีผลที่รองรับอย่างเป็นทางการที่มันจะเชื่อถือได้

คือนายแพทย์สรรใจยอดศิลป์ท่านเป็นศัลยแพทย์หัวใจและผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับ
ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเอาไว้ด้วยแล้วท่านก็ต้องออกมาโพสต์อีกรอบหนึ่ง
ท่านบอกว่าที่ได้พูดไปเนี่ยแล้วก็พูดถึงเรื่องที่ว่ามีนักวิจัยต้องขอถอนต้นฉบับที่รอตีพิมพ์กลับคืนจากคลังวารสาร
เพราะมีความผิดพลาดในการคำนวณเชิงสถิติเกี่ยวกับการรักษาโควิดด้วยฟ้าทลายโจร
คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกลุ่มตัวอย่าง ผู้ที่มาทดลองใช้ฟ้าทลายโจรเกี่ยวกับเรื่องของโควิดแล้วก็อาการทางปอด
ซึ่งพอมันมีความผิดพลาดในการคำนวณเกิดขึ้น ก็ต้องถอนกลับมาแก้ไขนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าฟ้าทลายโจรใช้รักษาโควิดไม่ได้
มีคนไปตีความว่าโอ้แบบนี้ฟ้าทลายโจรรักษาโควิดไม่ได้ต้องเลิกใช้
นายแพทย์สรรท่านบอกว่าไม่ใช่นะฮะ ต้องขอแก้คำพูดใหม่
ว่าเป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์สนับสนุนการใช้ฟ้าทลายโจรรักษาโควิด
ซึ่งตอนนี้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยังมีไม่พอเนื่องจากกลุ่มตัวอย่างมันน้อยไป
จึงต้องไปทำการวิจัยซ้ำด้วยกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่ขึ้น
เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าฟ้าทลายโจรรักษาโควิดไม่ได้
คุณหมอบอกว่าขอให้ใช้คำว่ายังไม่มั่นใจว่ามันได้ผลจริงหรือไม่
ไม่ได้บอกว่าใช้แล้วไม่ได้ผลนะฮะเพียงแต่ว่าเขาต้องไปใช้กลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่ขึ้น
เพื่อที่จะทำวิจัยเพิ่มเติม
วันนี้ทำให้ทางอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
โดยยืนยันว่านี่เป็นเพียงการถอนงานวิจัยชั่วคราว
จะยังใช้ต่อไปนะครับพร้อมกับระบุว่างานวิจัยที่ผ่านมา
แต่สำหรับงานวิจัยแม้ตัวเลขผิดเล็กน้อยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก
ก็เลยต้องถอนออกมาก่อนเดี๋ยวก็จะไปทำเชิงสถิติ
อะไรให้มันเป็นตัวเลขที่มันมีความเป็นละเอียดแล้วก็เป็นทางการอะไรมากขึ้น

ไม่มีคำไหนที่จะบอกว่าจะไม่ใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษาผู้ป่วยอีก

เดี๋ยวฟังคุณหมอนะฮะ
ผลการวิจัยแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดเนี่ย ยังคงเป็นไปตามรายงานฉบับแรกอยู่
และเมื่อได้ปรับปรุงตัวเลขให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการส่งกลับไปที่วารสารอีกนะคะ
นั่นก็แปลว่าเมื่อย้อนเข้าสู่แนวทางในการปฏิบัติ สารสกัดจากฟ้าทะลายโจรของไทย
ก็ยังมีแนวโน้มที่ดีเช่นเดิมค่ะ
ในการที่จะใช้ในการรักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิดในระยะเริ่มต้น
ไม่ให้เขาเกิดปอดอักเสบ และการสนับสนุนในภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาล
ก็ยังคงเป็นไปในทิศทางเดิมค่ะ
ฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจสบายใจได้นะคะ
นี่ฮะคำยืนยันจากอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ไทยเรายังใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษาบรรเทาอาการผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวอยู่เหมือนเดิม ถูกต้องค่ะ
ส่วนเรื่องงานวิจัยที่มีการถอนบทคงบทความอะไรออก

แล้วเดี๋ยวก็จะไปตีพิมพ์เหมือนเดิมก็เท่านั้นเอง นะคะ